เลยมีไอเดียมาจากโรงพยาบาลอุดรธานี

ไม่อยากจะให้ใครกล้ามาก่อเหตุวุ่นวายอะไรในโรงพยาบาล
เอาสถานีตำรวจมาไว้ในโรงพยาบาลเลยดีไหม

เขาบอกเนี่ยไอเดียใหม่ของทางโรงพยาบาลอุดรธานี
เอายกโรงพักมาอยู่ที่นี่ เอาโรงพักมาอยู่ในโรงพยาบาลไปเลยแล้วกัน
นี่ไงนี่ไง ที่พักสายตรวจอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ เออ

ไม่กล้าเข้าไปก่อเหตุวุ่นวายอะไรในโรงพยาบาล

บอกว่าเมื่อปีก่อนเนี่ยนะคะ
มีเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นตีกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลหกครั้งนะคะ ครับ

ทางโรงพยาบาลก็เลยวางมาตรการต่างในการป้องกันเหตุ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกนะคะ
ก็ร่วมมือกับทางสพเมืองอุดรธานี
ตั้งสถานีตำรวจชุมชนโรงพยาบาลอุดรธานีที่ทางเข้าห้องฉุกเฉินเลยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจจะมาตรวจในช่วงเวลากลางคืนเป็นประจำ
โดยเฉพาะช่วงหลังสถานบันเทิงเลิกอะค่ะ

ก็จัดโครงสร้างป้องกันเหตุตั้งแต่การติดตั้งประตูทางเข้าจุดแรก
คือจุดรอของญาติและคัดกรองผู้ป่วย
ประตูที่สองก็เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ
มีรอปภของโรงพยาบาลคอยเฝ้า
ประตูนี้บุคคลภายนอกเข้าไม่ได้เลยค่ะ
ต้องใช้บัตรประจำตัวสแกนเพื่อเปิด
พอเข้าไปจะเจอประตูอัตโนมัติอีกจุดหนึ่งคัดกรองกันอีกชั้นหนึ่ง
ถึงจะสามารถเข้าไปในห้องฉุกเฉินได้ครับหลายชั้นเลยนะคะอืม
นอกจากนี้นะคะภายในโรงพยาบาลติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ห้องฉุกเฉินสิบหกจุดเลยค่ะ ครับ
สร้างของห้องฉุกเฉินจะต้องมีประตู ที่จะอนุมัติอนุญาตให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเข้าถึงสองประตู
สองประตูทั้งสองอันนี้ก็ต้องมีระบบ
รปภเป็นผู้อนุมัติให้เข้า
ตรงนี้ก็ความปลอดภัยตรงนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว
แล้วหลังจากนั้นถัดมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีทีมวัยรุ่นตามมาอีกประมาณ สิบสอง สิบสาม คน
ตามมาแล้วถึงแม้จะเป็นทราบว่าเป็นพวกเดียวกันก็ไม่สามารถเข้าไปได้
แล้ววันนี้เกิดเหตุเลยนะคุณเขียนมาสอน
มีวัยรุ่นเขาทะเลาะวิวาดกันและได้รับบาดเจ็บ
ส่งมาโรงพยาบาลที่นี่เลยโรงพยาบาลอุดรธานี
ใช่ค่ะ โอ้โหดีนะเนี่ย แล้วมีพวกตามมา
มีมาตรการป้องกันเอาไว้ก่อนป้องกันปุ๊บมีจริงจริงไง เห็นไหม
เจ้าหน้าที่เขามายืนรอเลยนะใช่พอเขารู้ว่ามีวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
แล้วส่งตัวมารักษาพยาบาลที่นี่นะครับ มีคนแบบเหมือนกะว่าตามมา
ฉันจะมาดูเพื่อนฉันฉันจะมาดูหน้ามันคนที่ทำร้ายเพื่อนฉัน
ตำรวจรออยู่เลยอะ ใช่ หลายเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
ไอเดียดีนะคะ ป้องกันเหตุแบบนี้นะคะ ใช่ เดี๋ยวจะมีภาพที่พวกกลุ่มวัยรุ่นมาถึงอะ
นะนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ยืนรอแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
พวกวัยรุ่นมาถึงกลับ กลับ แล้วก็เงียบสงบ เข้า ไม่ได้
ดีแล้วควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะสงบเงียบใช่
แล้วให้คุณหมอพยาบาลเขาทำหน้าที่รักษาผู้ป่วยรักษาคนเจ็บไป
ไม่งั้นกว่าจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยไอ้พวกนี้บุกไปถึงข้างในแล้ว
ไหนก็พูดถึงเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาดูความคืบหน้าที่สมุทรปราการหน่อย
ที่ไปตีกันในโรงพยาบาลสองแห่งค่ะ
พลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสดำรงรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดินทางติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดคนจับได้ยี่สิบสี่คน
ยังเหลืออีกสองคนนะคะกำลังตามตัวอยู่นะคะจับได้ครบแน่ไม่เกินคืนนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยบอกว่าตอนนี้เพิ่มมาตรการนะคะ
ป้องกันเหตุวางแผนซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
แล้วก็กำชับว่าจะต้องไม่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
เกิดขึ้นในสถานพยาบาลในโรงพยาบาลทุกแห่งค่ะ